คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสองปีอยู่ที่กำแพงเพชร ครับ
ทุกเช้านานกว่าหนึ่งเดือนแล้วจะได้ดูสไลด์หนอน
เขาจะส่งมาในแชทบล็อกสไลด์หนอนทุกวันนะครับ
แต่ระยะหลังระยะหลังเธอได้ยินเสียงด้วย
เอ๊ะมันคล้ายคนในหมู่บ้านนะเนี่ย
เสียงคล้ายคนในหมู่บ้านครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องทุกข์ใจนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงอายุสามสิบสองปีที่เบิร์ตบอก
อยู่บ้านคลองสมบูรณ์อำเภอคลองลานกำแพงเพชร
เธอไปแจ้งความที่สพคลองลานครับเมื่อบ่ายของเมื่อวานนี้
เล่าบอกว่ามีผู้ชายโรคจิตส่งคลิปสไลด์หนอนมานะครับ
แชทเฟสทุกวันนะครับตีห้าส่งตีห้าส่งส่งเดือนกว่าแล้วนะครับ
สไลด์ทุกวันเลยเหรอคลิปเก่าบ้างป่ะเนี่ย
ซึ่งในเฟซบุ๊กนะครับไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอก
เธอก็เลยไม่เห็นตั้งแต่แรกตั้งแต่คลิปตั้งแต่แรกนะครับ
กระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอเปิดดูกล่องข้อความ

โอ้โหทุกครั้งหลังจากผู้ชายคนนี้ทำเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วนะ
นะครับก็จะส่งรูปของเธอมาในแชทแล้วพิมพ์ข้อความด้วยว่าอยากมีอะไรกับเธอ นี่อย่างนี้อย่างนี้เบื้องต้นเชื่อว่าโอ๊ย
ก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันทำไมอะทำไมรู้อะจำเสียงได้นะครับโอ้ตอนนี้กลัวมากนะเนื่องจากต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานนะครับ
ช่วงเช้ามืดทุกวันเลยเอาฟังเธอเล่าอีกทีครับ
สงสัยนี่คืออยากให้ไปตรวจสอบว่าในคลิปอะค่ะ
เขาจะมีจุดจุดที่สังเกตได้คือใต้นมแล้วก็พุงอย่างนี้เป็นจุดดำ
ตกใจอยู่ค่ะพี่แล้วก็กลัวด้วย
เพราะว่าหนูไปทำงานตอนเช้าค่ะทุกวันช่วงตีสี่ตีห้าก็จะออกไปทำงานแล้ว
น้ำแข็งเปิดแชทบล็อกดูดิ แชทบล็อกไอ้ตรงที่หัวข้อที่บอกมีคนพยายามส่งอะ
ไปเปิดดูดิ เคยเจอเหมือนกันหรือเปล่า
ว่ามีอะ มีไหม?มีมี
เป็นภาพนิ่ง เออ อ๋อ

ใช่แล้วก็ส่งมาหลายทีแล้วนะ
คือมันรู้แหละว่าพอเข้าไปดูในประวัติอะเออ

ในแชทบล็อกใครส่งมาถูกปะล่ะ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้สามีของเธอนะครับ
เร่งสืบหาตัวผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่เธอคิดไว้
แสดงว่ามีเป้าแล้วแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ
แต่เรื่องยังเงียบเธอก็เลยมาแจ้งความ
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับผู้ชายโรคจิตคนนี้

พี่ผู้ชายดีแล้วนะให้ตำรวจทำ
อย่าไปทำเอง นะตำรวจช่วยหน่อยนะ ค่ะ ค่ะ